ไปดูกีฬากันแล้วผมว่าไปหาอะไรกินดีกว่า
สิ่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปทานไม่ได้หาทานง่าย
แต่ว่าเป็นอาหารของคนชั้นสูง

บอกเลยนะครับว่าไม่ได้หาทานง่ายมันคืออะไร

ได้การได้การ ได้การ โอ้ย เอาปฏิละเอาลุยลุยโอ้ยเฮ็ดจังซี่มันมันมัน โอ้ โหห้ามบักอะไรเงี้ยเลย จอดเลย
ให้มัน เพราะหยังเพราะว่า ตายนี่ สนางก็คิดไตขึ้นมา โอ้ เขาว่า

ส้มมันส้มไม่พอมันเอียงมันกัดด้วย
บ่กัดบ่กัดเด้อ กัดบ่กัดแซ่บแซ่บ

สมเลยมันเถอะ ก็ค่อยๆ
แต่การที่จะไปสอยรังมดแดงมันคืออาหารชั้นสูง

เข้าใจแล้วทำไมถึงเรียกอาหารชั้นสูง
ถูกต้องแล้วนี่เขาเอามานี่เป็นไข่มดแดงรังมดแดงแบบสดเลยนะครับ
สดมากก็ยังเดินอยู่เลยไต่อยู่เลยเนี่ย

เมนูสูตรเด็ดของที่นี่ ก้อยก้อยปลาสูตร คือ
ฮะ ก้อยปลาก้อยปลาสูตร ก้อยปลาสูตรครับ
เออคุณเคยได้ยินไหม ไม่เคย
เป็นของดีของเด็ดที่จังหวัดกาลสินนะครับ
ที่นี่เลยครับที่บ้านหนองกุ้งใต้
ตำบลไผ่อำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
ที่นั่นตอนนี้เขาทำอะไร อ่า สูบน้ำ
ถูกต้องน้องใบตองเก่งจริงเอาไปคะแนนเต็มสิบ
ให้สิบ เออ เนี่ยเห็นไหมเขาสูบน้ำออกมา
สูบออกมาจากนั้นแล้วก็โอ้โห
น้ำที่เหลือมันก็แห้งขอดแบบนี้ แล้วพอแห้งปั๊บ อืม อุ๊ย ๆ ๆ
ก็จับปลากันสิครับ นี่มีทั้งกุ้งหอยปูปลาเยอะแยะไปหมด นี่ไง
ปลาที่ได้อะปลาอะไรบ้าง ปลาอะไรคะ
ปลาช่อน ปลาขาว ปลาสูตรปลาสูตรเนี่ยบางคนไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอะ มันเป็น ภาษาถิ่นเขาคือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลากระสูบ
คล้ายปลาตะเพียนเขาบอกว่าเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกัน
ปูนาค่าเก เออตัวใหญ่ซะไม่มี
อ้าวนี่ดูมันตัวใหญ่ขนาดไหน
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับแล้วเอามานะเอามาทำเป็นอาหงอาหารได้
อร่อยเด็ดเลยทีเดียวนะครับ การทำของเขาปลาเอามาทำอะไร
ทำอะไรคะ เอามา ปิ้งปลา ก่อน อืม ปิ้งย่างแบบนี้ง่ายๆสบายๆแล้วก็โรยเกลือโอ้โหเพิ่มความ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องทำอะไรคะตอนทิ้งปลานั่งสมาธิหรือว่าไล่คาถาเรียกปลาเหมือนเงาะป่า
น้องใบตองไม่ได้รู้เลยการที่จะทำปลาปิ้งให้อร่อยหัวจิตหัวใจมันต้องหนักแน่น
การนั่งยองปิ้งปลานานแบบนี้
สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาคือ คืออะไรคะ?
เมื่อยเข่าสิครับ แต่ว่าเขามีความมุ่งมั่นที่จะปิ้งปลาเห็นไหม เหน็บกิน
ปิ้งซ้ายปิ้งขวาเนี่ยนั่งอย่างนี้เป็นชั่วโมงนะ
ไม่คุยกับใครเลยนะ ไม่ใช่เข่าเขาล็อกหรือเปล่า
ไม่ใช่คุณมันอุ่น มันอุ่นด้วย
ใช่เขาปิ้งปลาเนี่ยเพราะว่าอากาศตอนนี้มันเย็นใช่ไหม

อ้าว ผมพาไปดูเมนูเด็ดเลยดีกว่าเมื่อกี้ปลาปิ้งแล้วนะ
ไปดูนี่ครับก้อยปลาสูตรทำยังไง
เรื่องของการทำก้อยปลาสูตร อีกมือหนึ่งไขว้หลังไว้ โอ้นี่ก็ขยันโยน แล้วอีกมือนึงอะ เอาน้องใบตอง
ผมพาไปดูสูตรการทำเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
เล่าว่าวิธีการทำนี่เอาปลานะครับปลาสูตรเอามาทำอะไร
ทำอะไรคะ เอามาฟักให้แหลก ฟักให้แหลก ฟักยังไงให้แหลก
ยังไงคะ อืม ค่ะ ก็คือการสับตับตับตับตับตับตับตับตับตับสับสับสับสับมัน ให้เละนั่นเองครับ
จากนั้นก็นำเอาวัตถุดิบที่เราไปสอยมาลงมาก็คือเจ้ามดแดงตามต้นไม้นี่แหละ
เอามาทำยังไงฮะ มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากับปลาสูตรที่ฟักฟักฟักเอาไว้ ยังไงคะ
ก็คือขยำขยำแบบที่เราเห็นนี่แหละ
เห็นเขาบอกว่าเคล็ดลับของมันคืออะไรรู้ไหม คือฉี่ ยังไง
ฉี่มดแดง อาหารออย แน่นอน ออยคือก้อยปลา ไม่ใช่ฉี่ คนแน่นอนฉี่มดแดงครับ
ที่จะเอามาผสมในรสชาติของปลาสูตรมันจะเปรี้ยวทำให้เนื้อปลาไม่เหม็นคาว
จากนั้นใส่อะไรลงไป ใส่ข้าวคั่วน้ำปลาหอมหอมชีแล้วก็มนุษย์ ใส่อะไร
คน นี่ก็ขยันเล่นเหมือนกันนะ
ก็เขาเขียนมาในสคริปต์ เขา บอกว่าถ้าไม่อ่านแล้วก็ไม่เล่นมุกนี้โอ้นี่ก็ขยันเขียนคน เขียน
ทางออฟฟิศจะหักเงินเดือนเงินเดือนของคุณ แล้วจะไม่ให้เงินเดือนเดือนนี้
เขาไม่ได้หักที่คุณไม่เล่นเขาหักที่คุณอ่านผิดวันนี้
เป็นอะไรเนี่ย คนค่ะคน คนนะครับ คนให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน จ้ำ เสร็จแล้วทำไง เออ
จ้ำเหรอเขาเรียกว่าจ้ำเหรอจ้ำจ้ำข้าวเหนียวไง
จ้ำข้าวเหนียวใช่ไหมเออก็จ้ำกินกันแบบแล้วผมบอกเลยนะวิธีการทานเนี่ย
ใช้มือเนี่ยอร่อยที่สุดจริง มันจะเค็มปลาแรมปลาแรม จริง
ล้างมือก่อนเพื่อสุขอนามัยที่ดีจริงต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่า
เรื่องของสุขอนามัยก็เป็นสิ่งสำคัญต้องทำให้สุกก่อนอย่างนี้
ปลาเขาก็เอาไปปิ้งก่อนใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นอาหารพื้นถิ่นของเขาแหละ
ชาวบ้านสมัยก่อนเขาก็หาไข่มดแดงอะไรต่างมาประกอบอาหาร
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เขาบอกว่าเด็ดมากแต่ว่าดิฉันก็ยังไม่มีโอกาสได้ลอง
ปกติเราเคยทานแต่ก้อยไข่มดแดงเฉยแต่อันนี้เป็นก้อยปลาสูบที่ใส่ไข่มดแดง
ถูกต้องโอ้โหแล้วมันน่ากินน่าทานมากนะส่วนตัวผมเองก็เคยทานแต่พวกยำไข่มดแดง
ใช่ถูกไหมก็คือเมนูทั่วไปที่เราเคยทานกันนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ด
ตกลงเขาหาปลาสูตรเจอแต่เขาหาปลาซ่อนไม่เจอใช่ไหม
ปลาซ่อนมันซ่อนเอาไว้นะสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณพันธ์ก็เลยมาทำเป็นเพลงไง

อยู่สองคนเหนื่อย อย่าเล่นเยอะจะไปต่อนะ
ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อน